คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานในพื้นที่กันบ้างดีกว่า
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นกันนะคะบริเวณลานวัฒนธรรมเขามีกิจกรรมค่ะ

เพื่อให้ประชาชนได้แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ก็มีกิจกรรมคลื่นมนุษย์ทำลายสถิติโลกอย่างสนุกสนานด้วยนะคะ
รายงานเข้ามาจากจังหวัดขอนแก่นเชิญเลยค่ะ
งานสงกรานที่ขอนแก่นนั้นนะครับในวันนี้ก็ยังคงจัดขึ้นอย่างคึกคักนะครับ
โดยในช่วงเช้านั้นก็จะมีกิจกรรมต้นไม้แห่งความจงรักพักดีนะครับ
นั่นก็คือจะให้ประชาชนนั้นได้นำดอกคูณจำลองรวมไปถึงรูปหัวใจสีแดงนะครับ
มีข้อความว่าเรารักในหลวงนะครับ
เพื่อให้ประชาชนและก็ประสบกรณิกรนั้นได้แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
โดยคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ

ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับ
โดยมีการใช้ดอกคูณจำลองแล้วก็มีกระดาษนะครับ
รูปหัวใจนะครับที่เขียนว่าเรารักในหลวงนะครับ
เป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะครับ

เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่ชาวจังหวัดขอนแก่น
ที่เขามาเที่ยวงานในช่วงเช้านี้นะครับ
ว่าทางจังหวัดนั้นมีความพร้อม
แล้วก็ทางพวกพี่เขาเนี่ยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวกันยังไงบ้างครับ

ถนนข้าวเหนียวนะคะซึ่งจัดประจำทุกปีนะคะเป็นสิบกว่าปีมาแล้วนะคะ
เป็นถนนข้าวเหนียวที่ปลอดแอลกอฮอล์นะคะไร้แอลกอฮอล์แล้วก็ ขึ้นมนุษย์นะคะ
ที่ยาวที่สุดปีนี้ก็คือคลื่นมนุษย์ยาวสุดมิตรภาพนะคะซึ่งมีนักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะคะ
มาท่องเที่ยวนะคะเพื่อ เล่นน้ำสงการอย่างสนุกสนานแล้วก็ไม่ลืมขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานเรา
คิดว่าเสน่ห์ของคนขอนแก่นอยู่ที่ไหนทำไมนักท่องเที่ยวถึงมาเที่ยวเยอะมากครับ
การเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ การยิ้มแย้มแจ่มใสของคนอีสานนะคะ แล้วก็มีไมตรีนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ กับนักท่องเที่ยวนะคะ
ตรงนี้เองนะคะเป็นเสน่ห์ของคนขอนแก่นนะคะไม่ว่าจะเป็นคนขอนแก่นแล้วก็ทั้งภาคอีสานนะคะ
ที่ส่งเสริมเรื่องของการเล่นน้ำอย่างปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์
แล้วก็ในจังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดขอนแก่นทางเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งเป็นแม่งานนะคะ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
แล้วก็รวมถึงทุกภาคส่วนทั้งทางเอกชนนะคะที่ให้การสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้นะคะ
แล้วที่เรามาในวันนี้เนี่ยจริงเราปั่นจักรยานจะไปไหว้พระนะคะ
แล้วเราก็มาถ่ายภาพกับทางที่ถนนข้าวเหนียวก่อนนะคะ
วันนี้ซึ่งจริงทางชุมนุมเครือข่ายจักรยานจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ร่วมกับทางท่านในอำเภอนะคะเป็นท่านในอำเภอชวนปั่น
เป็นการปั่นท่องเที่ยววิถีไทยนะคะม่วนซื่นอีสานบ้านเฮาค่ะ

แล้วก็เมื่อช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ช่วงค่ำของวันที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการซักซ้อมใหญ่นะครับ

โดยปีนี้จะใช้ชื่อทีมว่าคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพนะครับ
ซึ่งเป็นซีรีส์ที่สามของการเล่นคลื่นมนุษย์ต่อจากสองปีที่แล้วนะครับ
นั่นก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบนั่นก็เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ
คือคลื่นมนุษย์สุดรางคู่แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นเป็นตอนที่สองนะครับ
นั่นก็คือคลื่นมนุษย์สุดประตูเมือง
และในปีนี้เองนะครับก็เป็นซีรีส์ที่สามมีชื่อว่าคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพนะครับ
โดยจะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมกันสร้างสถิติโลกนะครับ
โดยในวันที่สิบห้าเมษายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ

ว่าจังหวัดขอนแก่นนั้นมีการเล่นคลื่นมนุษย์ยาวนานที่สุดในโลก
รวมระยะทางในการเล่นนะครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง
แล้วก็เมื่อวานก็ได้มีอาการอัญเชิญพุทธพระรับนะครับ
ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดขอนแก่น
มาให้นักท่องเที่ยวรวมไปถึงประชาชนในจังหวัดขอนแก่นนั้น
ได้ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล
อกจากนี้ยังมีการจัดขบวนที่สวยงามของมหาวิทยาลัย
รวมไปถึงบริษัทห้างร้านต่างนะครับ
มีการจัดแสดงงานอย่างสวยงามเพื่อให้งานนี้มีความคึกคัก

สมกับเป็นจังหวัดขอนแก่นเป็นประเพณีสงกรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสานครับ

คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าทำไมบรรยากาศของผู้คนนั้นน้อยเหลือเกินนะครับ

คนส่วนใหญ่จะนิยมเล่นน้ำสงกรานในช่วงบ่ายนะครับ
ก็คือช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นเป็นช่วงที่แดดร่มลมตกนะครับ
ซึ่งเป็นอากาศที่เย็นสบายเพราะว่าตอนในช่วงกลางวันเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างที่จะร้อนทีเดียวครับ

รายงานจากลานวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอบคุณคุณสมศักดิ์นะคะติดตามบรรยากาศมาให้ได้ชมกัน
เฉพาะในคลื่นมนุษย์นะคะสดใส
คุณสมศักดิ์เองก็สุดเหมือนกัน ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว